ถึงเรื่องของวัดคุณผู้ชมลองดูเรื่องนี้นิดนึง
วัดพระนอนขอนม่วงที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
ชาวบ้านเขาร้อนใจมากค่ะเขาบอกว่าเขาทำบุญบริจาคให้กับทางวัดนะคะ
แต่ปรากฏว่าเจ้าอาวาสวัดถอนเงินออกไปสามล้านกว่าบาท
แล้วหายไปเลยหายไปจากวัดเลย
ชาวบ้านที่เป็นโยมอุปถาของวัดเนี้ยเขาร้อนใจเขาบอกตรวจสอบให้หน่อยเถอะ
คือท่านเจ้าอาวาสถอนเงินไปจากบัญชีธนาคารของวัดเนี่ยสามล้านสองแสนบาท
แล้วตอนนี้อยู่ไหนเราก็ไม่รู้ค่ะ
ผู้นำชุมชนบอกว่าหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
คณะกรรมการวัดตรวจสอบพบความผิดปกติเกี่ยวกับการเบิกจ่ายเงินของวัด
เลยขอคำชี้แจงจากทางเจ้าอาวาสแต่ไม่ได้รับคำชี้แจงอะไร
กลายเป็นว่าเจ้าอาวาสหายตัวไปติดต่อไม่ได้
โอ้โห แล้วพอติดต่อพยายามจะติดต่อเจ้าอาวาส
เจ้าอาวาสบอกว่าอ๋อหายไปพักผ่อนเพราะเครียด
เดี๋ยวกลับมาวัดพร้อมกับเงินเดี๋ยวเอามาคืนให้หมดเลย
พระลูกวัดรูปหนึ่งบอกว่าไม่คิดเลยนะจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ที่ผ่านมาก็เห็นท่านเจ้าอาวาสปฏิบัติธรรมพัฒนาวัดมาสามสิบกว่าปี
เรื่องที่เกิดขึ้นมันส่งผลต่อความรู้สึกของชาวบ้านในพื้นที่มากนะคะ
ทีนี้ค่ะ ล่าสุดเจ้าคณะอำเภอแม่ริม
พร้อมด้วยผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดเชียงใหม่
เดินทางมาที่วัดมาจัดการปัญหานี้
เจ้าคณะอำเภอแจ้งในที่ประชุมว่าเจ้าอาวาสไม่สามารถมาได้แล้ว
ไม่สามารถเอาเงินของวัดมาคืนได้ด้วย
อ้างว่าเอาเงินไปซื้อที่ดินเพื่อสร้างสำนักสงฆ์แถวแถวทางขึ้นดอยอินทนนท์ อ้าว
มีผู้ใหญ่แนะนำ ก็เลยไม่มีเงินคืนวัดแล้ววันนี้
ผู้ใหญ่คนนั้นเอาที่ดินเหมือนกับไปขายไปจำนองแล้วก็
เดี๋ยวเอามาคืนก็แล้วกันเดี๋ยวจะให้ผู้ใหญ่คนนั้นไปดำเนินการ
เดี๋ยวเอาเงินคืนภายในยี่สิบเจ็ดธันวาคม
แล้วปลดเจ้าอาวาสไปเลยเพราะผิดระเบียบสงฆ์
ชาวบ้านก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวรอดูก่อนได้ไหม
ว่าจะได้เงินคืนยี่สิบเจ็ดธันวาคมจริงหรือเปล่า
ถ้าไม่มาเนี่ยมันไม่จบแค่นี้นะ

มันต้องแจ้งความดำเนินคดีกันเลยอะค่ะ
ที่ผ่านมาก็ มันอาจจะเป็นในส่วนของที่ว่า

แล้วก็บางทีทางชาวบ้านอาจจะเก็บรายละเอียดอย่างไว้นะครับ
มาถึงตอนนี้ก็ เลยได้มีการปรึกษาหารือนะครับเนาะ
ว่าจะทำอย่างไรครับเพื่อผลประโยชน์ของวัดนะครับ
แล้วก็ ในส่วนของกิจการวัดจะได้ดำเนินการต่อไปครับ
ทีนี้ค่ะข้อสรุปจากการหารือกันล่าสุดก็คือ
เดี๋ยวเจ้าคณะผู้ปกครองจะตรวจสอบข้อเท็จจริง

แล้วเดี๋ยวรอดูว่าจะได้เงินคืนหรือเปล่านะคะ